บุรีคุณผู้ชมครับเด็กชายอายุสิบสามปีนั้นถูกชายคนหนึ่งขี่ซาเล้งนะครับ
หลอกว่าจะพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือปรากฏว่าพาตัวหายไปจากที่พักตอนนี้
เข้าสู่วันที่สามแล้วนะฮะมีภาพวงจรปิดคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
คือในพันธุ์คือคนที่ก่อเหตุนะครับตามลูกศรสีแดงเนี่ยนะครับ
ลักพาตัวเด็กชายนัชพลหรือว่าน้องมัวอายุสิบสามปีครับ
น้องเนี่ยเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภออินบุรีที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
กันยายนที่ผ่านมา
น้องเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ที่วัดกับพระประหลัดสุรพลซึ่งเป็นผู้ดูแลครับ
ท่านก็ไปแจ้งความไว้ที่สพอินบุรีเนื่องจากว่าเพื่อนให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าชายสองคนครับขี่รถซาเล้งเก็บขยะนะฮะมาที่หลังวัด
น้องเนี่ยเข้าไปคุยด้วยหลังจากนั้นน้องก็หายไปไม่เจออีกเลยครับ
ตำรวจสืบสวนทราบว่าในพันธุ์เป็นคนลักพาตัวเด็กจริงครับ
โดยในพันธุ์เนี่ยเปิดซิมโทรศัพท์สำหรับใช้โทรออกสามซิม
แต่ตอนนี้ปิดหมดทุกเบอร์ครับมีอยู่สามเบอร์โดยคนเปิดซิมให้เนี่ย
อยู่ที่ลบบุรีแต่พอสอบถามเจ้าของชื่อที่เปิดเบอร์โทรศัพท์
อ้างว่าอ๋อไม่ใช่ตัวเขาในพันธุ์คือ แอบอ้างเอาชื่อเขาไปเปิดเบอร์ โทรศัพท์นะครับ ค่ะ อืม
หนึ่งในผู้ดูแลเด็กนะชื่อว่าคุณสบโชคครับ
บอกว่าในพันธุ์หลอกล่อว่าจะพาไปซื้อมือถือเด็ก
ก็เลยหลงเชื่อครับเพราะอยากได้มือถือตามภาษาเด็กนะฮะ
พ่อเด็กนั้นทำงานอยู่ที่ต่างประเทศในข่าวบอกว่าอยู่อิสราเอลครับ
แม่อยู่ที่จังหวัดตากที่อำเภออุ้มผาง
พร้อมกับทราบว่านายพันธุ์เปิดห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในเขตตัวเมืองสิงห์บุรีเป็นแบบรายเดือน
โดยทางแม่บ้านของโรงแรมนะครับชื่อว่าคุณสิริพรให้การบอกว่า
กันยายนที่ผ่านมานายพันธุ์พาเด็กชายหนึ่งคนมาพักค้างคืนจริงครับ
แต่ออกไปเช้าวันอาทิตย์คือวันรุ่งขึ้นคืออยู่แค่คืนเดียว
โดยแอบอ้างชื่อคนอื่นซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่ปฐุมธานีมาเปิดห้องพัก
ขณะที่นางสาวจินดาสมภพวรพงศ์อายุสามสิบหกปีครับ
คนนี้เป็นแม่ของน้องนะฮะเล่าทางน้ำตาครับ
บอกว่าในพันธุ์เนี่ยใช้เฟซบุ๊กติดต่อเข้ามา
บอกว่าอย่าไปเอาเรื่องนะเดี๋ยวพาลูกชายไปคืน
ก็เลยโทรคุยครับก็อ้างว่าอยู่ที่สระบุรีบ้าง
อยู่แถวขนส่งบ้างซึ่งไม่รู้ขนส่งไหนเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ไม่นำลูกชายมาคืนสักทีจนตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วครับ
อยากให้พาลูกชายมาคืนโดยเร็วครับ
ก็ลูกชายเขาอะนะฮะเอาลูกเขาไปเฉยเลยเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับใครพบเด็กชายรูปภัณฑ์สันธารตามหน้าจอนะครับ
ผิวขาวผมสั้นนะครับตามที่เห็นเนี่ยนะครับ
มีตำหนิที่ปลายนิ้วชี้แหว่งเพราะว่าตอนนั้นประสบอุบัติเหตุครับ
พบเห็นน้องครั้งสุดท้ายที่ถนนสิงห์บุรีชัยนาฏสายเก่ามุ่งหน้าเข้า
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับใครพบเห็นก็เบอร์โทรศัพท์ตามหน้าจอนะฮะ
มีอยู่สามเบอร์คุณผู้ชมครับติดต่อได้หมดเลยนะฮะตามนี้เลยนะครับ
มีทั้งครูประจำชั้นมีกำนันสบโชคแล้วก็มูลนิธิกระจกเงา
ตำรวจก็ทำงานอยู่ด้วยตอนนี้นะครับเร่งเช็คอยู่กล้องวงจรปิด
จะตามตัวมาคืนให้ได้นะ ครับ ครับ อืม ค่ะ สามวันแล้วนะคะที่หายตัวไป นะคะ